พี่รี่อยู่ไหนแล้วนะ

อะไรเพิ่งวางสายถึงแล้วเหรอ ก็เพื่อนนัดมาทั้งทีก็เลยรู้
วันนี้เพื่อนต้องมีอะไรเด็ดๆโดนๆ
มาให้ดิฉันรับใช้อย่างแน่นอน

คือจริงช่วงนี้มันช่วงปลายปี

ก็ต้องอาศัยพี่เชอรี่เนี่ย

เพราะบอกเลยว่าที่นี่คือวันสยาม
และนี่ถิ่นฉันเลย

ปีนี้บอกเลยว่าเก๋ไม่ซ้ำใครแน่นอน วันสยาม and ชีวอน
To party. ที่ร้านโซลิกสยามเซ็นเตอร์ชั้นสองเนี่ยนะคะ
เป็นร้านเครื่องดื่มที่เขามีไอเดียดีมาก
ทำขนมหวานสายขนมหวานนี่แหละให้ดื่มได้

ให้ชิมก่อนแล้วเดี๋ยวจะบอกมันคืออะไร

เชียร์ค่ะพี่รี ได้เลยเพื่อน
ร้านนี้เก๋จังเลยอะพี่ลี่มีแต่ของเก๋ๆเต็ม
ใช่ไหมเก๋กรุบถูกใจแน่นอน
มิ้นถูกใจแน่นอนแล้วก็สาวชีวันถูกใจแน่นอน
ยิ่งช่วงนี้ใกล้ ปีใหม่โอ้โหเดินชนไหล่กันไปปุ๊บ อะ
หลากหลายแบรนด์จัดไปได้เลย
ชุดใหญ่ไฟกระพริบตั้งแต่หัวจดเท้าชัดได้แน่นอน
เออชอบแบบไม่ชอบการเดินออกไปแล้วคือแบบ

ไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับมีนเพื่อนรัก

ปีใหม่นี้บอกเลยว่าปี สองพันยี่สิบ นี่นะคะ
แฟชั่นนะมิ้นต้องมีไว้เลยเขาบอกว่าเก่าจะกลับมาฮิตใหม่
แบบกึ่งโอแฟชั่นแต่ว่ากลับมาชิคอีก

อยู่นะ แล้วดูสีสัน สีโอ้โห มาก Hello

เห็นตั้งแต่นี้เลยจ้า

ได้อยู่นะ เข้ามาในร้านแล้วเป็นไง
พอจะเกิดไอเดียปิ๊งปังขึ้นมาแล้วใช่ไหม

ปีใหม่นี้กลางวันทำงานตกเย็นไปพ่อ
ดีเราก็ต้องเลือกชุดที่มันใส่ได้ทั้งกลางวันและกลางคืน

ก็ตอนกลางวันเนี่ยสาวชีวอนอาจจะหยิบจับตัวนี้กระโปรง
ใส่ปุ๊บ ใส่กับเสื้อเชิ้ตก็ได้นะ
แล้วพอตกเย็นกลางคืนเปลี่ยนเป็นเสื้อครอปซะหน่อย
แล้วก็หาแจ็คเก็ตมาทับอีกตัวหนึ่งก็เก๋ชิคดีเหมือนกันนะจ๊ะ

คือเนี้ยเราก็สามารถใส่ไปทำงานได้
ข้างในเราอาจจะใส่เป็นเกาะอกสีขาว

พอไปเที่ยวเราก็อาจจะให้มันเป็นทูบสั้นๆ
โชว์เอวนิดนึงอะไรอย่างงี้ ใสๆ

ได้แล้วค่ะชุดตัว นี้ โอ้ย

เพื่อน จี๊ดหัวใจไหมจ๊ะ
ทำไมทุกคนในนี้มองไม่ใครไม่เห็นเลย

คือจะบอกว่า สองพันยี่สิบ มาแน่ในส่วนของแขนพอง

สีนีออนปี สองพันยี่สิบ ยังไงก็ไม่เอาอย่างแน่นอน
ยังไม่พอเดี๋ยวเพื่อนไม่เห็น

เขาแมทกันหมดเลยนะตั้งแต่ศีรษะยันปลายเท้านะจ๊ะ แม่เออ

ถามจริง ๆ ว่าถ้ามาแบบนี้ใครบ้างไม่มอง

มีชุดสวยแล้วถ้าเราจะ ไปงานปาร์ตี้คุณแม่สอนมาว่าอย่าไปมือเปล่านะคะ อืม

อ่าวางของ วางของ

และไปค่ะ
คือจะบอกก่อนว่าที่นี่เนี่ยเขามีของขวัญหลากหลาย หลากสไตล์งานไอเดียให้เลือกครบค่ะ
หรือจะเป็นเรื่องของของขวัญเกี่ยวกับพวกสุขภาพความงามก็มี

ฟังก์ชั่นดีของเด็ดน่าโดนทุกอย่างเลย

โอ้โหที่นู่นแบบเต็มมาก
แล้วที่นี่คือจัดเต็มยิ่งกว่า
คือแบบเคยไปญี่ปุ่นมาแล้วแบบตู้กาชาปองคือเยอะทุกมุมเมือง
แล้วแบบที่นี่คือเยอะยิ่ง

เราไม่ให้จับหลัง
เสร็จของที่นี่

ให้ตัวเองให้คนอื่นเพียบ

นี่เลยมีห่อแบบกิโมโนสวยงามมากเหมือนเป็นชุดกิโมโน หรือว่าจะห่อแบบผ้าก็ได้
แต่ถ้าใครอยากห่อแบบเทศกาลก็มีให้ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ไซส์ไหนห่อได้หมดเพราะฉะนั้น
พี่พี่คะ ฝากด้วยนะคะเดี๋ยวมาเอา
มีของขวัญงานไอเดีย ของขวัญงาน limited ของขวัญงานสร้างสรรค์

กราคม เพราะฉะนั้นใครที่จะไปปาร์ตี้ย้อนหลังไปปีใหม่ย้อนหลัง
หรือว่าเทศกาลต่างๆย้อนหลัง ก็มาซื้อที่นี่ได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะ

นี่มาตอนแรกก่อนก่อนจะไปดูของมาตรงนี้ก่อนแวะมานี่ก่อนเลย
เราได้อะไรกลับมาเราจะได้แต้มกลับมานะเอาไปแลกของขวัญของรางวัล
หรือว่าถ้าใจบุญแล้วสวยกว่านั้นเนี่ยเอาไปบริจาคได้
แล้วดูกระเป๋าจ้าเห็นปั๊บโชคดีปุ๊บเขาทำมาจากแบบผ้ากระสอบอะไรอย่างนี้
รีไซคงรีไซเคิลมาแบบว่ารักโลกสุดอะไรสุดมีหลายไซส์ให้เลือกต่างๆ
อุ๊ย อันนี้ดูเหมือนจะแบบว่าเฮ้ยก็ดีไซน์ปกติแก้วน้ำ
แล้วมันรักโลกยังไงมีความเก๋กรุบตรงที่เขาทำมาจากข้าวฟ่าง
ข้าวฟ่างแข็งแรงนะจ๊ะ
ใครให้เป็นของขวัญอันนี้รักตายเลยเหมือนกันนะจ๊ะ
เหมาะคนเมืองมากใครที่งานยุ่งประชุมเยอะไม่มีเวลาหาของขวัญจริงๆ
ที่นี่เขาคัดมาให้แล้วจัดสรรมาให้อย่างดี
อยู่ในราคาที่จับต้องได้ สามร้อย ห้าร้อย เก้าร้อย หนึ่งพัน

เขามีบริการห่อของขวัญฟรีด้วย
นี่ สามร้อย บาท ห้าร้อย บาท ตุ๊กตุนตุ๊กตา
โอ้โห เพื่อนจ๋าแยกกันแป๊บเดียว
คนเพื่อนเยอะอย่าทำเพื่อนด้วย

ทำดีมากเพื่อนน่ารักตลอด

นี่จ้ะปีใหม่ทั้งทีโชคดีนะจ๊ะเพื่

ตอนนี้ค่ะสาวๆชีวันจ๋า
เดินเข้ามาก็สูดกันได้เต็มปอดเลย
เพราะว่ากลิ่นคั่วกาแฟแบบว่าดีมาก

ความเก๋คือมิ้นสามารถเลือกรสชาติได้เอง
เลือกเมล็ดพันธุ์กาแฟได้เองด้วย
นี่จ้านาง ก็จะมีบอกชื่อไว้ ให้ว่าอะไร ยังไง เออ Old school ดีนะอ๋อ

ของเพื่อนก็น่ากิน ของเราคือ

คือสีน่ากินมากอะดู ชิมชิมชิมชิม

บอกแล้วว่าอันนี้ถูกใจเพื่อนแน่นอน

เฮ้ย ต้องบอกก่อนเป็นคนไม่ดื่มกาแฟ
แต่ว่าอันนี้ อร่อยอะ
คือมันไม่รู้สึกไม่รู้สึกความกาแฟกาแฟอะ

ล่องลอยเข้าไปสู่เรื่องเล่าแห่งเวทมนต์

เป็นแบบมัลติมีเดียเป็นต้นคริสต์มาสมัลติมีเดีย

และที่สำคัญอยากอวดที่สุดคือสิ่งนี้

ให้เพื่อนขิงมาเยอะนะอวดมาเยอะนี่

คือนางเป็นแบบกล่องดนตรีแบบยิ่งใหญ่ อลังการเวอร์แดน

ข้างหลังนางนะจ๊ะมันจะเป็นแบบว่าใบพัด

กังหัน มีความเก๋ตรงที่ว่าพอลมพัดปุ๊บอะไร

มันทำให้อากาศเนี่ยคลีนขึ้น
คืนกลับอากาศบริสุทธิ์ให้เราด้วยเรายืนถ่ายรูปไปถึงว่าแบบ

สนุกสิรู้สึกแบบว่าแตงเพื่อนมากที่เพื่อนชวนมา
คือต้องบอกว่ามาที่นี่คือได้ของครบทุกอย่างเลย

ใครที่กำลังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ ฉันจะไปปาร์ตี้ปีใหม่เตรียมของยังไง
หรือมีเดทพิเศษพิเศษไม่ต้องคิดเยอะเลยนะ
เสื้อผ้าหน้าผมตั้งแต่หัวจดเท้ารวมของขวัญ
ที่นี่ที่เดียวมีให้ครบกับที่วันสยาม
ที่เดียวครบจบถูกใจได้ของขวัญปีใหม่